วันนี้นะคะคุณผู้ชมมีเรื่องมาขยายกัน
เป็นเรื่องธุรกิจของน้ำมังคุดสกัดนั่นเอง

ก็มีทั้งนักวิจัยมีบุคลากรทางการแพทย์
เขาวิจัยเพื่อที่จะสกัดเอาสารจากมังคุด
ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เรื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์ใครที่รักสุขภาพ
กับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
เครื่องดื่มน้ำมังคุดสกัดเพื่อสุขภาพ

สามารถพกพาไปไหนได้สะดวก
ได้นำมาคิดค้นพัฒนาจากคุณสมบัติ
ในการต้านอนุมูลอิสระของมังคุด

ในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ

นะครับน้ำมังคุดของเราเนี่ยจะมีประมาณ สี่หมื่น สกอร์
ถ้าเทียบกับผลไม้อื่นๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
หลักพันใน หนึ่งร้อย กรัมที่ที่ทาน

เปรียบเทียบแล้วอาจจะต้องทานพริกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ
หรือทานเบอร์รี่หรือทานผลไม้อื่นที่หลายร้อยหลายร้อยกรัมนะครับ
บางชิ้นต้องอาจจะเป็นกิโลนะครับ

เริ่มต้นทำธุรกิจจากอุตสาหกรรมอาหารเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วค่ะ
ใช้เวลาศึกษาหาความรู้อยู่นานถึงสิบปี
และพบว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไป
ควรจะมีคุณสมบัติมากกว่าเพียงแค่ความอร่อย

จึงเริ่มศึกษาและวิจัยคุณสมบัติทางเคมีของอาหาร
และนำมาพัฒนาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ
คุณสมบัติอันหนึ่งที่พบในผลไม้

คุณสมบัติที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ
ซึ่งมันตรงกับวิถีของ ระบบการป้องกัน การเจ็บป่วย

หรือผลไม้อื่นๆที่มีสีเข้มนะครับ

อกจากนี้ยังทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น
ช่วยในการบำรุงผิวเพื่อเจาะตลาดในประเทศเกาหลี
และยังทำโคแบรนดิ้งกับแบรนด์ท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่น
จึงต้องมีการพัฒนามาตรฐานในการผลิตควบคู่กันไปด้วย
เพื่อให้สามารถจำหน่ายได้ในตลาดที่มีการบริโภคระดับสูงค่ะ
แนวโน้มที่จะเคลื่อนก็จะเปลี่ยนจากอาหารที่ทานในปริมาณมากๆ
แล้วไม่ได้คุณสมบัติมากพอกลับมาสู่อาหารที่มันมี คุณสมบัติทางทางเคมีที่ดี
ไม่เป็นอันตรายเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติที่สามารถตรวจวัด ได้นะครับ
โดยมีทีมนักวิจัย วิศวกร เภสัชกร และบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายฝ่าย
ทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางอาหาร
น้ำมังคุดสกัดหลังจากที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว
จะถูกส่งผ่านท่อมาเพื่อบรรจุใส่ขวดแก้วที่ห้องนี้ค่ะ

วางแผนจะสร้างอาคารผลิตสินค้าใหม่
และลงทุนอีกมากเพื่อเพิ่มเทคโนโลยีใหม่
ขีดความสามารถในการผลิตมากขึ้นอีกสี่เท่าภายในปีนี้
และยังเริ่มขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์
โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพ
ทางกรุงเทพได้ประสานให้เรา
ซึ่งก็คงจะเป็นแนวโน้มใหม่ของ
การจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางทางทางออนไลน์นะครับ
ปกติเราเองจะทำงานผ่าน ผ่านผ่านผู้จำหน่ายแต่ละบริษัท
ซึ่งเข้าไปทำการตลาดเขาเองเป็นหลัก
เนื่องจากต้องทำธุรกิจกับบริษัทในหลายประเทศ
เจ้าของธุรกิจจึงยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความผันผวนของค่าเงิน
และการตกลงทางการค้าที่มีช่วงเวลาทั้งก่อนและหลังส่งมอบ
ฟังวิธีการรับมือกับเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
หรือการจองสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า นะคะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ ประกันนะครับให้กับคู่ค้าทางธุรกิจนะครับว่า
ดีลหรือสัญญาที่เราตกลงกันวันนี้เนี่ยมันจะผลเลือกของค่าเงินในวันนี้
แล้วก็ค่าเงินที่ผันผวนเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ
ซึ่งธุรกิจนะครับผู้ประกอบการเนี่ยถ้าสนใจหรือว่ามีความต้องการจะซื้อขายเนี่ย
เทคโนโลยีในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
เพื่อคิดค้นนวัตกรรมทางอาหาร ด้วยเทรนด์การรักษาสุขภาพที่อาหารมีบทบาทมากกว่ายารักษาโรค
เจ้าของธุรกิจจึงมั่นใจว่าอุตสาหกรรมอาหารที่มีความสามารถพิเศษ
และมีองค์ความรู้ที่ดึงมาใช้ประโยชน์ได้ตลอด
จะสามารถขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่อนาคตได้ค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน